นี้นะคะได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่
เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะพบกับหมอไก่แบบนี้
เมื่อวานนี้เกริ่นไปแล้วหมอไก่ว่าจะมีสามราศีใช่ไหม
ที่ดวงเนี่ยดีมากหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าดวงดีทั้งเรื่องของการงาน

คุณใบตองเคยได้ยินไหมว่างานคือเงินเงินคืองานบรรดาสุข

ใช่เลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่า

สามราศีนั้นจะมีราศีของคุณหรือเปล่ามาฟังกันเลย

ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเอง

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ย
โอ้โหอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ อืม
แล้วดวงชะตาของชาวราศีกรกฎค่ะเรียกได้ว่า
คลองสัมประธานความดวงดีก็คือดวงดีตั้งแต่ตอนนี้
ไปถึงช่วงแบบปลายปีเลยนะ อืม
ดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วยแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะคะ

ก็คือการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎค่ะช่วงนี้คิดว่า
จะไปเสนองานไปสมัครงานไปทำอะไรสำคัญในเรื่องของการงาน
โอ้โหถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยโอ้โหสูงมาก

นะคะส่วนในเรื่องของการเงินไม่ต้อง พูดถึง ค่ะ

อ่าใช่เลย ค่ะการเงินเนี่ยถือว่าเป็นช่วงแบบรับทรัพย์ ค่ะ

จะมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎคนไหนเป็นนักธุรกิจ
ทำการค้าการขายมีร้านค้าเป็นของตัวเอง

ในช่วงนี้คือจะมีโอกาสได้กำลีกำไร
จากการทำธุรกิจค่อนข้างมากเลย
เขาเรียกว่าฐานะของชาวราศีกรกฎเนี่ย

ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาติดติดขัดขัด
ดๆเหมือนแบบประตูบ้านที่ไม่ได้หยอดน้ำมันอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็จะปลื้ดเลย ดีขึ้น โอ้โห

สำหรับราศีกรกฎนี่ก็คือดีทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน
จะดีตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปไหมคะ

โอ้ช่วงแบบสุดท้ายปลายปี ปลายปีเลยค่ะยาว
ยาวไปนะคะสำหรับราศีกรกฎนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่ดวงดีทั้งเรื่องของการงานการเงินค่ะ

ช่วงที่ผ่านมาก็เจอปัญหาเจออุปสรรคค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ
แต่ว่าในตอนนี้ดวงมาฟ้าเปิดแล้ว

ดียาวเหมือนชาวราศีกรกฎเลยก็คือดียาวไปถึงช่วงปลายปีโค้งสุดท้ายของปีเลย
เรื่องที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือเรื่องของหน้าที่การงาน
หน้าที่การงานมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีกันค่ะคืออยากจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงาน
บางคนเนี่ยคิดอยู่ในใจวางแผนแต่ว่าอาจจะยังไม่มีจังหวะ อ่าที่จะได้ลงมือทำอ่า
ในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะที่จะได้ย้ายงานได้ออกงานสมใจ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้ย้ายงานไปไหนก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายภายในองค์กร
ในเรื่องของการอาจจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งอะไรอย่างนี้
ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โอ้ส่วนคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าดีนะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะขยับขยายช่องทางในการขายขยับขยายธุรกิจของคุณให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น
เรียกได้ว่าการงานโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความก้าวหน้ามากนะคะ
แต่ว่าไอ้ความก้าวหน้าเนี่ยมันก็จะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย โอ้ โหเหนื่อยสุดสุดใจขาดดิ้นเลยนะ คะแต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่า มันอาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยใช่ ไหมคะ ค่ะ
แล้วนะคะเหนื่อยแต่จะประสบความสำเร็จค่ะ อืมคือเหนื่อยแหละแต่ต้องอดทน และคุณจะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะมัน อาจจะส่งผลกระทบอะไรกับบางอย่างไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ
มันจะมีเรื่องที่ต้องระวังไหมสำหรับราศีกัน
เรื่องของสุขภาพเพราะบางทีเหมือนว่าทำงานทำงานมากเกินไปจนบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลสุขภาพ
นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โหการเงินดีนะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชค
ที่จะได้ครอบครองทรัพย์สินชิ้นใหญ่
ลองดูนะเผื่อมีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่
ถูกต้องแล้วแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ก็อดทนเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะส่วนราศีต่อไปก็คือ

สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าโอ้ก็ดวงดีนะคะ
ดีเขาเรียกว่าดีพร้อมทั้งเรื่องของการงานด้วย

ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้อยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำเลย
เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีของชีวิตแล้ว
อยู่ดีๆเขาเรียกว่าจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตอาจจะเหมือนกับว่าทำงานอยู่แล้วมีคนอาจจะหยิบยื่น โปรเจกต์เข้ามาให้ทำเ ป็นโปรเจกต์ที่ได้รับแบบว่าผลตอบแทนสูง อะไรอย่างเงี้ย คือจะมี โอกาสดีๆเข้ามาใน ชีวิตนะคะ แล้วชาวราศีธนูค่ะไม่ได้ดวงดีแค่นั้นคือจะ หือ เอออ๋ อ ค่ะ อืม เออ
ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลด้วย
ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย ครับ
โอกาสดีมีก็คว้าเอาไว้นะครับ
โอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายมากสำหรับราศีธนูในช่วงนี้
แล้วเรื่องการเงินของราศีธนูล่ะคะ

ดีมากเลยค่ะชาวราศีธนูนะคะมีโอกาสได้เงินก้อน

แต่ว่าการเงินของชาวราศีธนูเรียกว่าเป็นดาวเสา
ดาวเสาทางโหรศาสตร์มันจะหมายถึงว่าต้องใช้เวลาหน่อย

อย่างบางคนเป็นเซลล์กว่าจะได้ค่าคอมมิชชั่น
อาจจะเหมือนกับว่าต้องใช้เวลายืดไป

น้อยอกน้อยใจนะเดี๋ยวเรามีเรื่องราวที่อยากจะแนะนำ
มาฝากกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ